ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

รายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เคยคิดไหมครับว่าก่อนลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง พวกเราอยากจะทำอะไร แต่สำหรับผู้หญิงคนนี้ที่มาในวันนี้
ชีวิตของเธอเริ่มนับถอยหลังลงทุกวันทุกวัน
แต่เธอก็ไม่กลัวด้วยเพียงหวังว่าก่อนที่เธอจะจากไป
ขอทำสิ่งสุดท้ายเพื่อให้ครอบครัว ไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ฉันเป็นโรคมะเร็ง ฉันอยู่กับโรคนี้มาแปดปี
มันเริ่มจากการเป็นมะเร็งเต้านม แล้วมันก็ลามมาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
หลังจากนั้นก็ตรวจเจอมะเร็งที่คั่วปอด
หมอก็ยังไม่รู้ว่าต่อไป

ฉันรู้ตัวดีว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ชื่อเกษณีน้อยมา อายุ สามสิบแปด ปี
ในครอบครัวเราก็มีอยู่สามคนค่ะ
มีแฟน แล้วลูกชายเรียนอยู่มสองค่ะ

แล้วก็เลี้ยงหลานน้อยอีกคนนึง

ที่เราแวะเวียนไปหาตลอดค่ะ
ช่วงรักษาตัวก็มีรายได้จากแฟนที่ทำงาน
เป็นหลักที่จะต้องเลี้ยงดูในครอบครัวทุกอย่างค่ะ

ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
คือตอนนั้นรายได้ของแต่ละเดือนก็จะไม่พอใช้
ก็เหลือเงินเขาประมาณสัก สี่พัน สามพัน กว่าอยู่ประมาณนี้นะครับ

ค่าบ้านเอ่ยเป็นหนี้เป็นสิน

คืออะไรจับได้หยิบได้ที่เป็นเงินทำหมดค่ะ

แล้วก็ขายข้าวกล่องค่ะ

แล้วใครจ้างไป ส่งของ ทำหมดค่ะ อะ เดี๋ยวนะ
เพื่อเป็นรายได้เสริมเพราะรู้อยู่แล้วว่า
รายได้ของสามีไม่พอ
ก็ช่วงระหว่างขายของก็รักษาตัวไป

ร่างกายเราเริ่มไม่ตอบสนองคือการค้าขายมันก็ต้องหยุด
หยุดแล้วก็ต้องรักษาตัวเป็นเป็นระยะค่ะ

กำไรเริ่มไม่เห็นมันไม่มีเงินลงทุน
พอไม่มีก็ไปเริ่มกู้นอกระบบมาลงทุน
กู้มาหนึ่งหมื่นค่ะ ส่งวันละห้าร้อย
เป็นหนี้รวมดอกสองหมื่นค่ะ
ตัวแรงจุ๋มจะหยุดไม่ได้
จะต้องหาอย่างนี้ทุกวัน
ข้างนอกจุ๋มไหวแต่ข้างในจุ๋มเจ็บ
เจ็บแต่จุ๋มก็ต้องก้าวที่จะออกไป

ความที่เราอยากได้เงินเรา รับจ้างขับรถ
เพื่ออยากได้เงินที่จะมาไว้ในบ้าน
เราเพิ่งให้คีโมไปเมื่อวาน
แล้ววันนี้เราก็ขับรถทางไกล
พอกลับมาก็คือมีอาการไข้สูง

หมอก็บอกว่าเม็ดเลือดขาวเราต่ำไม่มีเลยค่ะ
ผมเคยห้ามเขาไม่ให้ทำเพราะว่า เห็นแล้วผมสงสารแทนนะครับ

กลับโทษตัวเองด้วยซ้ำว่า เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่ดีหรือเปล่า
เราทำเต็มที่หรือเปล่า
เขาไม่สบายก็ก็พอแล้วจะต้องมานั่งลำบากอีกเหรอครับ

ในสถานะเราพึ่งใครไม่ได้ก็มีพ่อแม่ที่คอยช่วยลูกตลอด
ผมเป็นห่วงเขามากผมก็ได้ให้กำลังใจลูกเขาบอกว่าไม่ต้องคิดมาก ทำใจให้เข้มแข็ง
ถึงไม่หายก็ขอขอให้เขาอยู่กับลูกกับผัวกับพ่อกับแม่จนกว่าพ่อแม่จะสลายไปก่อน
เขาเป็นคนสู้ชีวิตมากเลยคนคนนี้
ใจแม่เนี่ยอยากแทนเขานั่นเนี่ยเพราะว่าแม่แก่แล้วแทนเขาให้เขาอยู่กันแล้วกัน
ตอนนี้เริ่มแย่แล้วเพราะว่าหนี้บ้านเขาส่งเรื่อง
เขานัดให้ไปชำระหนี้บ้านทั้งหมด
หมื่นไม่งั้นบ้านคุณก็โดนยึดเลยค่ะ
ทุกวันนี้จุ๋มทำทุกอย่าง
ก็เลยลองไปขับแท็กซี่

ตอนนี้มะเร็งลุกลามขึ้นคอด้านขวาอีกรอบหนึ่งค่ะ
รู้นะว่าไม่หายยังไงก็ไม่หายแน่นอน

เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวัน
แสดงว่าเรายังอยู่อีกหนึ่งวัน

กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่
ถ้ามีเงินสักก้อนจุ๋มอยาก ใช้หนี้ก่อนแหละ
ที่เหลือให้ลูก

เราต้องอยู่แข็งแรงให้เขาเห็น
ในเมื่อชนะมันไม่ได้ก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน

ครับ

ก็ลุกลามขึ้น

ศพอะค่ะ